เรื่องของ อารมณ์ในการขับรถเนี่ยนะบางทีเราต้องควบคุมให้ดีนะคุณผู้ชมนะ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นคนหัวร้อน แล้วคนหัวร้อนกลางถนนแบบนี้แหมมันก็ต้องมีภาพให้ได้ดูแบบนี้กันเป็นประจำจริงๆมาอีกแล้ว
ไปเจอกับคุณลุงท่านหนึ่งหัวร้อนหัวร้อนจริงคว้าไม้เบสบอลเนี่ยนะครับ
ไปฟาดกับรถเมย์ ไม่พอใจอะไรขนาดนั้นน่าจะมีการปาดกันมาก่อนหน้านี้แหละ
แล้วก็สร้างความไม่พอใจให้กับคุณลุงคนนี้ที่เขาขับรถเก๋งจอดปาดหน้ารถเมย์เลยนะ
แล้วก็เปิดประตูพร้อมกับไม้เบสบอลเนี่ยไปฟาดกับรถเมย์ครับ
โมโหแล้วก็ลงที่รถ ยังดีงานนี้ไม่ได้ฟาดคนไปดูครับว่าภาพเหตุการณ์เป็นยังไงฮะ
นี่ครับลงมาจากรถแล้วนะครับมาพร้อมกับไม้นี่แหละฮะ
ฟาดตึ้มตึ้มตึ้มเข้าไป อย่างหนึ่งนะที่ได้ยินสำหรับคลิปนี้ อืม
เพราะคลิปนี้มันสั้นมากก็คือคนขับรถเมย์เขาตะโกนไปแล้วนะบอกว่า
จะไปทำอะไรบางอย่างให้คุณลุงคนนี้ที่เขาขับรถเก่งเนี่ยไม่พอใจ
แต่เอาล่ะคนไทยเฮ้ยยังไงให้อภัยกันได้หรือเปล่าล่ะในเมื่อเขาไม่ได้ไปเฉียวชนนี่
เขาอาจจะไปปาดหน้าหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปแต่ด้วยความที่ว่าพอคุมสติไม่ได้
ก็ขับรถมาปาดหน้ารถเมย์ไว้แบบนี้ แล้วก็เปิดประตูลงมาพร้อมกับไม้ ค่ะ
ฟาดเข้าไปเลย อ่าดังตุ๊บนะเมื่อกี้ค่ะถูกต้องครับ
อะไอ้คลิปนี้นะครับมันก็ดังพอสมควรแหละเพราะว่าไปแชร์อยู่ในเพจ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ อยากดังสมชื่อจริงๆเอาละครับคุณผู้ชมครับ จ้า
ให้ดูกันแบบนี้นี่ไม่ใช่มาต่อว่าคุณลุงหรือว่าอะไรยังไงให้มันเป็นเรื่องที่ต้องอับอายขายหน้ากัน
แต่ว่าที่ต้องเอามาให้ดูเนี่ยฝากเตือนกันไว้นะครับเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
อารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญบางครั้งบางคราเราเจอกับเรื่องที่ เราไม่ชอบ
เราไม่พอใจคือปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมาจนทำให้เสียเวลาบ้าง
เล็กน้อยผมยืนยันว่าเล็กน้อยนะคือถ้าคุณมีสติแล้วขับต่อไปเรื่อยแล้วเนี่ย
แล้วมองว่าเรื่องแบบนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วให้อภัยกัน ใช่
ไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้น อืม ถูกต้องให้อภัยกันนะ
เพราะว่าคนร่วมทางคุณมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกัน
แล้วไปตีแบบนี้เผลอจะโดนข้อหาด้วย
ทำให้ทรัพย์สินเสียหาย มันหนักกว่าเดิมอีกนะ เออนะ
ทำร้ายทรัพย์สินผู้อื่นเขาอีก ก็ต้องระมัดระวังนะ ใช่ครับ
ในการขับรถด้วยแล้วก็ระมัดระวังใจตัวเองอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะ
บางทีถ้าเกิดมันโมโหขึ้นมาเสี้ยวินาทีเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไป
ใจเย็นกันเนอะ